แล้วก็ดูด้วยว่านักเตะมีความฟิตขนาดไหนค่ะ
อากิระนิชิโนะนะคะหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย
เปิดเผยกรอบกับสื่อนะคะก่อนการฝึกซ้อมวันที่สองค่ะว่า
ในการทดสอบแท็กติกเพื่อแก้ไขข้อบกพร่องนะคะ
ตั้งแต่ศึกซีเกมส์ที่ผ่านมาแล้วก็ยังเป็นการเช็คความฟิต
ความพร้อมของนักเตะแต่ละคนด้วย
รวมถึงจะใช้เกมนี้เพื่อดูสไตล์ของนักเตะแต่ละคน
โดยเฉพาะกับนักเตะหน้าใหม่ๆที่เรียกเข้ามาเสริมทีม
ว่ามีสไตล์การเล่นอย่างไรบ้างค่ะ

ว่ายังไม่สามารถการันตีการมีชื่อเป็นหนึ่งในยี่สิบสามคนสุดท้ายได้
เนื่องจากว่าณตอนนี้นะคะสุพนัทยังมีอาการบาดเจ็บอยู่
และทางบุรีรัมย์ต้นสังกัดก็กำลังฟื้นฟูร่างกายของเจ้าแบงค์อย่างใกล้
ชิด แล้วก็เตรียมที่จะปล่อยมาเข้าแคมป์กับทีมในช่วงปีใหม่ด้วยนะคะ
ก่อนที่จะตัดสินใจเลือกรายชื่อ ยี่สิบสาม คนสุดท้ายต่อไปค่ะ
ส่วนนักเตะอีกสี่คนที่ยังคงมีปัญหาอาการบาดเจ็บนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเควินดีรมรำจตุรพัฒน์สัตธรรม
สิทธิโชคพาโสแล้วก็พัชรพลอินทนีนะคะ
ทั้งหมดไม่ได้มาร่วมซ้อมกับทีมในการซ้อมครั้งล่าสุด
ทำให้ต้องรอลุ้นกันค่ะว่านักฟุตบอลทั้งสี่คนนี้
จะหายเจ็บก่อนการตัดตัวในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้หรือไม่
เพื่อโอกาสที่จะเป็นหนึ่งในยี่สิบสามขุนพล
ไปต่อกันที่สุภโชคสารชาตินะคะแนวรุกคนสำคัญของทีม
เขาก็ออกมาบอกว่ารู้สึกกดดันพอสมควรเหมือนกันนะ
เนื่องจากว่าผลงานที่ผ่านมาของทีมยังไม่ดีเท่าที่ควรและเราก็เป็นเจ้าภาพด้วยค่ะ ก็จริงๆก็กดดัน
เกมแรกจะเจอกับบาเรนวันที่ แปด มกราคมนะคะ
ต่อด้วยเจอกับออสเตรเลียค่ะวันที่ สิบเอ็ด มกราคม
และปิดท้ายเกมนัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มเจอกับอิรักนะคะวันที่ สิบสี่ มกราคม
ทั้งหมดนี้นะคะจะแข่งขันกันที่ราชมังคลากีฬาสถานก็สามารถไปให้กำลังใจกันได้
ทุกเกมแข่งขันเวลาเดียวกันหมดคือเวลาสองทุ่มสิบห้านาทีค่ะ